อะวันนี้มาร่วมเป็นเปิดตัวกับเจเจ ครับผม

ดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ระดับโลกนะครับผม
ก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ เอ่อ
ถ่ายรูปมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพัฒนามาเพื่อ กล้องเนี่ย
สุดยอดมากก็คือมี สอง กล้องด้านหลัง แล้วก็กล้องเซลฟี่ด้านหน้า
นะครับผมก็ เวลาไปเที่ยวเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องพก
กล้องอะไรใหญ่อีกแล้วเพราะว่าแค่นี้มันก็เพียงพอแล้ว
ใช่ครับ พอใช้แล้วแบบยังไงบ้างคะ

จริงมันก็ครบนะผมว่า พูดได้เลยใช่ไหมเนี่ย

อันนี้คือคือมันสามารถปรับได้หมดแล้วปรับเหมือนกล้องกล้องใหญ่ได้เลย
ปรับความชัดหน้าหลังเบลออะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครอยากได้ฟังก์ชันนี้ ไม่พลาดครับเรื่องนี้
ว่าถูกใจ หมากที่เป็นคนชอบถ่ายรูปด้วยหรือเปล่า
ถูกใจมากๆ ผมว่าได้ใช้บ่อยมากๆครับ เวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกไปก็คือเอาไปแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวก็จบแล้ว
เรียกว่าที่รับงานนี้ก็เพราะว่าตรงกับเราด้วย ใช่
เขาเขาคงเห็นไลฟ์สไตล์เราเขาก็เขาก็เลยเออเห็นว่ามันเหมาะดีก็เลย

เข้าเรื่อง photobook เลยแล้วกันมา โอเค

ครับผมก็ตอนนี้ก็เมื่อเช้าเพิ่งเช็คสต็อกครับผมนะ
ก็เหลืออีกนิดเดียวจะหมดแล้ว
ก็ถ้าใครสนใจแล้วก็อยากร่วมเอ่อเขาเรียกว่าช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมกับเรานะครับผม
ได้ใน ไอ จี ครับ ไปไปได้ได้แรงบันดาลใจจากไหนทำไมถึงทำที่ภูเก็ตไปถ่ายไป ก็จ
จริงแล้วผมไปเที่ยวกันที่ภูเก็ตนะครับผม
แล้วก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทะเลไงแล้วก็เราก็
เราก็เลยว่าเออเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไปช่วยช่วยกิจกรรมทางทะเลดีกว่า
ก็เลยได้ติดต่อไปทางอเล็กซ์ผู้ชอบดำน้ำมากนะฮะ
เราก็ถามเขาแล้วก็เขาก็มีโปรเจกต์ดีมาก็ดีครับ
ขอบคุณอเล็กมากที่ที่ช่วยช่วยเหลือเนี่ยใช่อเล็กเรน
เดล ที่จะมอบให้กับมูลนิธินี้อะคะมาย เอ่อมันเอ่อ
นะครับก็คือให้ไปให้ความรู้กับชาวบ้านกับเด็กนักเรียนนะครับที่ที่พื้นที่ที่นั่นเพื่อให้เขารักในสิ่งแวดล้อมของเขา
ให้เขาไปสอนดำน้ำไปสอนไปมอบความ

ขอเชิญ มามาร่วมกันนะครับผมเออ
ครับก็เอ่อไม่ได้ตั้งใจให้มันเหมือนหรอกนะครับก็ก็เป็น

ก็เป็นคนทำเองคิดเองครับ
แล้วเป็นไงพอคนแซวพอคนแซวเรารู้สึกยังไงบ้างว่าอุ้ยเหมือนการแต่งงาน อ๋อ
เอ่อ ยังไม่ใช่

แต่ก็ถ้ามันสวยถึงขนาดนั้น

เก็บไว้ใช้ เก็บไว้ใช้ไหมคะ เก็บ
เก็บไว้ใช้ เออ

แล้วภาพข้างในจะสวยขนาดไหน

อยากจะให้คนที่ได้ไปเอามา

มา เอามาอวดด้วยนะครับผม

ห้าสิบหกสิบอะไรประ
มาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้หมดไปหรือยังหมาก
ตอนนี้ก็เท่าที่เช็คเมื่อเช้านะครับ

แล้วก็เอาไปหาเงินไปช่วยที่อื่นบ้าง
ไปบริจาคอย่างเงี้ย ปีไหมอะเออ เพื่อการ กุศล โอ้ถ้า

เพราะว่า มันก็มันก็ได้เรื่องที่ดีด้วยนะครับ
ก็ไม่อยากจะแค่ไปเที่ยวแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมานะครับ
ได้เก็บไป ไปไปไปสะสมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ได้ได้บุญด้วยขอบคุณมากเลย เปลี่ยนแนวเลยไหม

แต่ว่าเราก็เราก็ทำได้เท่าที่
เราเราทำได้ ถ้ามีโอกาส จัดต่างประเทศอย่างนิทรรศการ มาเรื่องมาเรื่องบน โอ้โห เออ
น่าสนใจเนาะเดี๋ยวลองดูก่อน

แต่ว่าแต่ว่าก็ขอขอลองปรึกษา

อันนั้นคือเขาให้ไปจัดยังไงอะคะที่ติดต่อ

เอาเอาไป ทำทำ

ครับผมก็ จริงๆมีเก็บไว้เยอะหรือยังคะรูปถ่ายที่แบบว่า เยอะ
เยอะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เอามาแบบ

แปลกใหม่ดีไม่เคยทำครับก็

อย่าง มีรับงานฟรี หนี้เยอะ ไม่ก็

บ่อยๆอย่างเงี้ยมีแบบซ้อมมุมถ่ายพรีเวดดงเวดดิ้ง อะไรโอ้ย

ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่านะครับตอนนี้ก็
ก็เท่าเท่านั้นเองก่อนดี กว่า อย่างสี่ปีที่

แพทย์บอกว่าอะไรล่ะก็พยายามปรับความเข้าใจกันนะครับ
เรื่องที่บางที ไม่เข้าใจกัน
ก็ทำความเข้าใจกันซะพูดคุยกันให้มากขึ้นนะครับ
แล้วก็ผมจะมีลิงก์ไปที่ที่สั่งจอง
อะท้ายที่สุดแล้วละครจะห้าวันรวดแล้วอะโปรโมทค่ะเออ สุดท้าย
สุดท้ายนี้นะครับสำหรับละครร่างนครา on air ติดกัน ห้า วันครับ
ไม่อยากจะให้พลาดความสวยงามความสุข
แล้วก็แล้วก็แล้วก็สิ่งดีๆที่นักแสดงทุกๆคนพยายามถ่ายทอดออกมา
นั่งอยู่หน้าจอทีวีนะฮะเตรียมทิชชู่ด้วยนะครับ

แล้วก็การสื่อสารอะไรต่างที่ภูมิกับเขาต้องการบอกมา
นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน

และมันจะสวยงามอยู่ในใจตลอดไปครับ
จริงๆอะไม่ใช่ห้าวันเลยนะ
พี่หมากไปรอบนะคะ
พี่หมากคะขอกล้องนี้
นี่
ตอนนี้ไม่ต้องเลือกแล้ว
ครับ สวยทั้งสองกล้อง เราเลยเลือกพรีเซนเตอร์สองคนซึ่งที่มีไลฟ์สไตล์ที่แบบออกไปข้าง

เก็บบรรยากาศเก็บหนึ่งเลยเชื่อว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่แบบสามารถที่จะสะท้อน คอนเซ็ป ต์ของ Product ตัวนี้เท่าที่รู้จัก อื ม
พี่สวยหล่ออยู่แล้วถ่ายมาสวยหล่ออยู่แล้วแหละ ใช่โดยเฉพาะกล้องหน้าค่ะกล้องหน้าก็จะแบบเหมาะสำหรับ สาวๆเซล ฟี่แล้วก็เออแล้วก็ปกติก็ไม่ต้องไม่ต้องขอให้ใครมาถ่ายให้อะค่ะคือเรา อื ม อืม ใครมา
ค่ะ ขายเองได้เลย อืม นะครับแบบ

ครับดีใจมากๆครับที่ที่ได้ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในสิ่งที่เรา

ที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในแบรนด์ระดับ ซื้อแล้ว

โอ้โห พี่มินบ้างครับ ก็ดีใจ

ครับ ใช้หลายตัวเลย แล้วก็พอพอ แล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ต้องบอกว่าดีใจมาก ครับ
ก็เราก็ได้มีความรู้เรื่องหลังเนี่ยมันละลายมากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ภาพประวัติ ครับ
พี่เจี๊ยบครับรักษาภาพพี่เจี๊ยบวันหนึ่งไม่รู้วันไหน
งั้นถามพี่เจี๊ยบคำถามหนึ่งฮะ ดารา

แรงมาก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องเลือกแล้วเราพก Galaxy เจ เจ็ด Plus ไปแค่ตัวเดียว ถ่ายเองได้ได้มุมที่พอใจหน้าสวยหลังละลาย แล้วก็ยังสามารถที่จะสวยๆหน้าชัดหลังละลายด้วยกล้องคู่ที่อยู่ ด้านหลังของ เจ เจ็ด Plus ได้ด้วยโหมด Live Focus นะคะ ครับ ครับ อื ม
อย่างที่บอกเพื่อการถ่ายรูปอย่างแท้จริงเลย
ไม่ว่าคุณจะถ่ายด้วยกล้องหลังหรือกล้องหน้าหรือ